คุณผู้ชมเล่าข่าวไปยังไม่ทันขาดคำมาแล้วค่ะ

ถ้าคุณถูกถามประโยคนี้มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งลงมาแล้วถามคุณเขมสอนว่า
จริงไม่เคยกล้ามองหน้าใครเลยเพราะขนตาหนักลืมไม่ขึ้น

คุณผู้ชมลองตอบมาหน่อยสิว่าถ้าเกิดอยู่มีคนลงมาถามอย่างนี้ว่า
มองหน้าทำไมมองหน้าผมเหรอ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนึงเพิ่งกินข้าวเสร็จก็ขับรถมากับแฟนใช่ไหมคะ
เพราะเอิญเห็นร้านเครปเอออยากกินเครปอะแหมกินข้าวแล้วก็ต้องกินหวานเนาะ
ก็จอดรถมอเตอร์ไซค์ลงมาซื้อเครปยืนรอซื้อเครปอยู่
คุณผู้ชมดูตามคลิปไปนะอยู่อยู่มีวัยรุ่นนี่ลงมาแล้วเนี่ย
วัยรุ่นขี่มาลงมาปุ๊บแล้วก็ต่อยเขาต่อยเอาต่อยเอาแบบนี้ค่ะ
แล้วเห็นที่จอดรออยู่ไหมมีอีกหลายคนนะที่จอดรออยู่

ไม่พูดพร่ำทำเพลงเลยอะมาถึงก็ต่อยเอาต่อยเอาจนเขาเลือดออกอะค่ะ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
วัยรุ่นชายหญิงขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อเครปญี่ปุ่นที่ร้านแห่งหนึ่งที่ขอนแก่น
แล้วก็เนี่ยผู้ชายเห็นไหมนั่งรออยู่แล้วอยู่
วัยรุ่นขี่ลงมาเสร็จปุ๊บเหมือนพูดอะไรสักอย่างแหละ
ลงมาปุ๊บต่อยเลยหนึ่ง ต่อยที่หนึ่งเดินวนอ้อมมาต่อยที่สองอีกต่อยที่สามอีก หมดหรือยังสี่อีกห้าอีก ไม่ยั้งเลยอะ คนที่อยู่ตรงนั้นทุก
ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอะ แล้วคืออีกคนที่มาคือมากับแฟนอะ
แล้วผู้หญิงอะค่ะแฟนสาวเข้ามาป้องแบบเข้ามาปกป้องเข้ามาบังไว้อะ
ยังโดนลูกหลงไปด้วยเลย เขาบอกว่า วัยรุ่นมากันสิบคน
คนที่ลงมาต่อยเดินลงมาแล้วตะโกนถามว่าไงรู้ไหม
พี่ใช่ไหมที่มองหน้าผมอะ เท่านั้นแหละค่ะ อืม
ต่อยเลยห้าหมัดปากแตกเลือดออกไปเลยค่ะคลิปนี้คนที่มาโพสต์เป็นผู้ใช้
สารคุณลูกค้ามากไม่รู้จะช่วยน้องเขายังไง
มาซื้อเครปที่ร้านมาด้วยกันสองคนผัวกับเมีย
หาว่าน้องมองหน้าแค่นี้ก็ตีเอาตีเอาแล้วมากันเยอะมากเลย
ดูสิสังคมอยู่ยากมากจิตใจคุณทำด้วยอะไร
โอ้โหชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ
เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะส่วนใหญ่แน่นอนเข้ามาประนามกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เนี่ยแหละค่ะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นตอนห้าทุ่มวันที่สิบแปดตุลาคมวันศุกร์นี่แหละ
เธอกำลังทำเครปให้กับชายหญิงวัยรุ่นคู่นี้อยู่เลย
อยู่ก็มีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพูดคุยกันเสียงดัง
ผู้ชายวัยรุ่นที่ซื้อเครปอยู่เนี่ยหันไปมอง
ได้ยินเสียงดังก็หันไปมองแต่ไม่ได้พูดอะไร
แล้วเขาก็ก้มหน้าเล่นมือถือต่อไป
พักเดียวเท่านั้นค่ะกลุ่มวัยรุ่นที่เพิ่งเสียงดังผ่านไปอะ
ย้อนกลับมาแล้วก็บอกว่าพี่ใช่ไหมที่มองหน้าผมเท่านั้นแหละค่ะ
ต่อยเอาต่อยเอาแฟนสาวที่มาห้ามก็โดนลูกหลงไปด้วย
มาทางนี้เนอะแล้วก็เล่นโทรศัพท์
ไปแฟนเขาก็อยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีจัง
ช่วงที่ว่าเขาขี่รถมาแล้วเขาคุยกันเสียงดัง
น้องผู้ชายก็เลยมองมองไปประมาณว่าเอ๊ะอะไร
อะไรประมาณเนี้ย อืมน้องเขาก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ มาเดินโค้งกลับมาจอดจอดปุ๊บขอโทษ แต่ก็ไม่ได้ไปตะโกนว่าอะไร
นะพี่มองหน้าผมทำไมแล้วก็ชกเลยตบตบตบตบ แล้วก็ไป แล้วน้องเขาเป็นยังไงคะ น้องเขา ใช่ค่ะ ก็ ก็น้องเขาก็เซแบบงงแบบเออไปเลยอะ เขาบาดเจ็บเยอะไหมคะ แล้วน้องผู้หญิง ปากแตกค่ะ
ก็มือตรงนี้ถูกชก
เพราะว่าน้องเขาไปกอดแฟนเขาไว้

สงสารน้องเขาน้องเขาไม่รู้เรื่อง
อยากให้ตำรวจจับได้ค่ะ
โทษนะพี่มองหน้าผมทำไม
ถ้าจะทำกันขนาดนี้ไม่ต้องขอโทษหรอกค่ะ

บ่ายวันนี้ค่ะตำรวจชุดสืบสวนสพบ้านเป็ดลงพื้นที่แล้วนะคะ

เพื่อจะหาตัวผู้ก่อเหตุมาให้ได้

มองหน้ากันแค่นี้แล้วเขาไม่ได้ตั้งใจจะมองนะ

ว่าเออ เสียงดังก็หัน หันไปนิดนึงอะคือ มันเป็นสัญชาตญาณมนุษย์น่ะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับคนเจ็บนะคะ
ในแกรปตั้งชื่อเขาเป็นนามสมมุตินะ
แกรปนามสมมุตินะน้องเขาเล่าให้ฟังว่า
คือเขากับแฟนสาวเนี่ยกลับจากกินข้าวในตัวเมือง
ร้านเครปก็เลยแวะกันซื้อเครปจะซื้อกลับไปกินที่หอพัก
ระหว่างรอเครปอยู่ก็เล่นโทรศัพท์มือถือนั่งอยู่บนรถจักรยานยนต์นะคะ
แฟนสาวก็ยืนอยู่ข้างอยู่อยู่มีกลุ่มวัยรุ่น
ขี่รถจักรยานยนต์กันมาห้าคัน จอดลงมาชกหน้าเขา
แล้วคนที่มาชกเขาเนี่ยนะ อายุน่าจะแบบไม่ใช่เด็กแล้วอะ
ไม่ใช่แบบเออวัยรุ่นดูเท่าไม่ถึงการอายุน้อย
เกินยี่สิบแน่ คือโตประมาณนึงแล้ว ก็คือ บรรลุนิติภาวะแล้วค่ะ
พอลงมานะมาถามว่ามองหน้าทำไมแล้วต่อยเลย
นี่เขาปากแตกเย็บไปสามเข็มนะเพราะเขาไม่ได้ตอบโต้อะไร
คือตั้งตัวไม่ทันด้วยแหละไม่รู้ว่าเอองง
ก็ไม่อยากให้แฟนกับคนที่อยู่รอบพลอยเดือดร้อนไปด้วย
ก็เลยไม่สู้ด้วยแฟนสาวก็เข้าไปป้องกันอะ
แฟนสาวก็ถูกลูกหลงไปด้วยอะค่ะก็เลยนำหลักฐาน
ภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้แจ้งความแล้วนะคะ
ที่สพบ้านเป็ดค่ะ ผมไม่สู้ครับเพราะว่าอยู่กับ